ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกบอกเลยว่าคนที่รักสัตว์โดยเฉพาะธาตุแมวเนี่ย
ฟังแล้วมันคงจะระคายหูนิดหน่อยนะคะ
สำหรับข่าวนี้อ่านดูแล้วก็ไม่ค่อยจะปลื้มใจสักเท่าไหร่
เธอบอกว่าได้น้องเหมียวตัวใหม่มาที่บ้าน
ถ้าใครอยู่ในวงการแมวเนี่ยจะทราบดีเลยนะคะว่าราคาของแมวพันนี้พันสฟิงค์เนี่ย
ตัวที่ไม่มีขนตัวย่นอย่างนี้นะคะ

ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในวงการแมวรู้กันเลยนะว่าแมวสายพันธุ์นี้ราคาค่อนข้างสูง
ตัวหายากมีเอกลักษณ์เฉพาะด้วยนะคะราคาก็เป็นหลักแสนบาทก็มี
พอเธอโพสต์รูปเปิดตัวไปไม่ถึงสามวันจ้า
ดราม่าก็มาจนได้คนเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่

ใจความประมาณว่าถ้ามีเงินแล้วจะเอาไปทำประโยชน์
เอาไว้ต่อชีวิตคนที่ไม่มีจะกินไม่มีหลังคาบ้านคลุมหัวจะดีกว่าไหม
ถ้าจะซื้อมาแล้วตายก็ไม่มีประโยชน์เลยไม่คิดจะซื้อสองสามพันยังเสียดายเลย

จะทิ้งท้ายด้วยว่านี่ความคิดส่วนตัวค่ะมาแบบนี้กระแตจัดให้ค่ะ
ก็แคปคอมเมนต์ดังกล่าวมาโพสต์อธิบายร่ายยาวถึงเหตุผลของเธอ
บอกว่านี่ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของเธอเช่นเดียวกัน
ถ้าคุณบอกว่ามีเงินเอาไปทำประโยชน์ได้มากกว่านี้
ถ้างั้นคิดผิดแล้วค่ะเพราะถ้าเราผสมพันธุ์เขา
แล้วมีลูกเพียงแค่คอกเดียวออกมาสองสามตัวเนี่ย
ขายได้ตัวละเป็นแสนสองแสนก็น่าจะได้กำไรมหาศาลเลยล่ะเนาะ
ไว้สร้างบ้านอีกหลังได้เลยนะคะไม่ได้แค่ทำแค่หลังคา
นี่เป็นยังไงใครที่ไม่ชอบน้องจะบอกน้องไม่น่ารัก
น่ากลัวหรือว่าบูลลี่น้องยังไงก็ตามเราไม่ว่าเลยเข้าใจได้ค่ะ
เพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกันความสุขใครความสุขมัน
แต่ถ้ามองว่าเงินที่ซื้อน้องมาจะไม่ได้ประโยชน์นั้นคิดผิดค่ะ
แมวพันสฟิงค์เขาก็มีหัวใจตัวย่นแต่เขาน่ารัก
แต่เอาจริงเนี่ยแมวพันนี้หลายคนเขาก็เลี้ยงนะคุณ
คุณนัทนิสามณีก็เลี้ยงคุณแม่มิวกี้ประยาก็เลี้ยง
คนในวงการก็เลี้ยงเอาด้วยความน่ารักของมันแล้วก็มีเอกลักษณ์แบบ
ก็อยากเลี้ยงแต่นับดูแล้วเงินไม่พอ